สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
แป๊บเดียวค่ะเราก็กำลังเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันแล้วนะคะ
พอเวลาเปลี่ยนดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ
โดยเฉพาะห้าราศีที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้เป็นราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะค่ะ
ราศีแรกคือชาวราศีกุมค่ะสำหรับเรื่องที่ทำให้คุณยิ้มได้กว้างมากที่สุดเลยนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะโดยในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ
ชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะได้รายได้ได้โชคลาภจากน้ำพักน้ำแรงเป็นหลักค่ะ
ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ
เพราะว่าจะมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินเข้ามาในชีวิตค่ะ
หากชาวราศีกุมใช้โอกาสที่ดวงดีตักตวงผลประโยชน์เงินทองให้เต็มที่
รับรองว่าฐานะทางการเงินของคุณในวันข้างหน้าจะดีและมั่นคงอย่างแน่นอนค่ะ
ราศีต่อมาคือชาวราศีพิจิกค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ
ก็ถือว่าเป็นราศีที่ดวงการเงินปังจัดหนักค่ะเพราะว่าดวงของคุณมีโอกาสที่จะได้รายได้จากหลายช่องทางนะคะ
ส่วนในเรื่องของการลงทุนของชาวราศีพิจิกก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากเลยทีเดียวค่ะ
หากคุณลงทุนโดยเฉพาะการลงทุนแบบระยะยาวในช่วงครึ่งปีหลังนะคะจะมีโอกาสที่จะได้รับผลกำไรผลตอบแทนแบบสมใจปรารถนาค่ะ
ราศีต่อมาที่ดวงดีนั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ นับตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะคะ
ดวงการเงินของชาวราศีกรกฎจะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะแม้ว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ
ชาวราศีกรกฎจะมีเกณฑ์ทรัพย์รั่วบ้างในบางครั้งแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคแก่การสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะแต่อย่างใดค่ะ
หากคุณวางแผนการเงินให้ดีสำรองเงินเอาไว้สักนิดนึงรับรองว่าตำแหน่งเศรษฐีใหม่อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนค่ะ
ราศีต่อมาที่ดวงปังในเรื่องของการเงินนั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีในเรื่องของการเงินไม่เป็นสองรองใครเลยค่ะ
ฐานะทางการเงินของชาวราศีเมษจะมั่นคงมากกว่าที่ผ่านมาค่ะหากในอดีตนะคะ
คุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการเงินติดขัดหมุนเงินไม่คล่อง
ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ปัญหาเหล่านั้นจะถูกแก้ไขได้โดยง่ายค่ะ ส่วนอีกราศีหนึ่งที่มีเกณฑ์ได้เลื่อนสถานะจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีใหม่ในช่วงครึ่งปีหลัง
นั่นก็คือชาวราศีสิงค์ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะดวงของคุณมีเกณฑ์สู้แล้วรวยค่ะ
ในช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเหนื่อยอย่างมากแต่คุณก็มีโอกาสที่จะรวยมากๆเช่นเดียวกันค่ะ
หากชาวราศีสิงศ์หวังว่าจะรวยแบบฉับพลันแบบฟ้าผ่าอยู่ดีๆก็ได้โชคลาภมาเลยอันเนี้ยอาจจะยากสักนิดนึงนะคะ
แต่ถ้าคุณหวังที่จะรวยด้วยการงานบอกได้เลยค่ะว่าคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นะคะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกันทั้งห้าราศีที่มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีใหม่ในช่วงครึ่งปีหลังนี้ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ